มาที่อีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นคลิปเหตุการณ์อุบัติเหตุค่ะ

แต่ว่าสังคมออนไลน์ก็เพิ่งนำคลิปจากกล้องหน้ารถมาแชร์นะคะ
เหตุการณ์สาววัยเบญจเพสนะคะ
ขับบิ๊กไบค์ตกสะพานที่พัทยา

นี่แหละค่ะ เป็น เหตุการณ์ ที่บันทึกเอาไว้ได้นะคะ จากกล้องหน้ารถเผยแพร่โดยคุณสุกันวากูลสุนะคะ โอ้โ ฮ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของเธอเหตุการณ์ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
กำลังขับรถผ่านบริเวณสะพานข้ามถนนพระตำหนักแหลมบาลีไฮพัทยาใต้หมู่สิบตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงชลบุรีค่ะ
ก็ขับขับมานี่แหละ ปรากฏว่ามีร่างของหญิงสาวที่ขี่รถบิ๊กไบค์อยู่ด้านบนสะพาน
ร่วงลงมาจากความสูง เจ็ด เมตรค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้เธอเสียชีวิตลงแล้วนะคะ
ขณะที่ด้านร้อยตำรวจโทหญิงช่อพกาพฤกษชาติ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา
ก็เปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตชื่อนางสาวสุพิศราวงอรันวัย ยี่สิบห้า ปี
ขี่รถบิ๊กไบท์ทรงสปอร์ตแบบผู้ชายมาจากแหลมบาลีไฮมุ่งหน้าไปยังพัทยาเหนือค่ะ
ก็มาถึงที่เกิดเหตุช่วงกลางสะพานเป็นโค้งซ้ายคาดว่าน่าจะบังคับเลี้ยวไม่ได้
ทำให้รถเนี่ยฉลับไปชนกับกำแพงสะพาน ก่อนที่คนขี่จะร่วงตกลงมา แล้วก็รถถลายไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตรนะคะ
การขับขี่บิ๊กไบท์ต้องระวังนะคะเพราะว่ามันไม่เหมือนรถจักรยานยนต์อย่างอื่น

ใช่เวลาสอบใบขับขี่เนี่ยก็ต้องเป็นอีกในลักษณะหนึ่งการอบรมก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ต้องระมัดระวังด้วย
ถ้าเกิดคนไม่ชินเนี่ยแล้วก็ขี่บิ๊กไบท์เนี่ยเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย
จริงเคยลองเคยทดลองขี่จากรถจักรยานยนต์ทั่วไปไม่ต้องบิ๊กไบท์นี่แหละ
คนเราเวลาตกใจมันบิดนะคะมันไม่ได้เบรก
เพราะฉะนั้นตรงนี้อันตรายมากถ้าไม่คุ้นชินหรือว่าไม่ได้เชี่ยวชาญจริง
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ